คำเตือนที่ออกจากรัฐบาลไทยครั้งนี้ถึงคนไทยด้วยกัน ครับ
คือผมอยากจะให้ถ้าแรงงานไทยนะครับได้ยินข่าวนี้ ขอให้พิจารณา ครับ
เพราะว่าการเตือนลักษณะนี้ผมบอกเลยว่ามีนัยยะสำคัญนะครับไม่ธรรมดา
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือพ่อแม่พี่น้องญาติญาติถ้าได้ยินข่าวนี้
คนที่อยู่ที่นั่นบางทีอาจจะไม่ได้ดูข่าวเรา

เพราะแถลงการนี้เป็นเรื่องสำคัญ
เป็นแถลงการด่วนครับคุณผู้ชมครับ
ได้รายงานถึงสถานการณ์ความรุนแรงในอิสราเอลและกาซา
ตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้
กองทัพอิสราเอลได้เพิ่มปฏิบัติการภาคพื้นดินในฉนวนกาซ่าอย่างเข้มข้นขึ้น
ผมย้ำนะครับว่าอย่างเข้มข้นขึ้น
ซึ่งน่าจะส่งผลให้สถานการณ์สู้รบมีความรุนแรงยิ่งขึ้น
และเป็นอันตรายต่อชีวิตและความปลอดภัยของชาวไทยในอิสราเอล
รวมถึงนะครับมีความเป็นไปได้ว่าการสู้รบจะขยายพื้นที่ ซึ่งอาจส่งผลต่อการดำเนิน ดำเนินการนะครับ ในด้านการให้ความช่วยเหลือต่างๆ อืม
และการเดินทางในประเทศอิสราเอล
และจะกระทบ ต่อกระบวนการอบพยพอย่างมีนัยสำคัญนะครับคุณผู้ชม
กระทรวงการต่างประเทศขอเรียกร้องให้คนไทยในอิสราเอล
เดินทางกลับประเทศไทยโดยเร็วที่สุด

คำนี้น่าตกใจแล้วอยากให้คุณผู้ชมหรือว่าแรงงานไทยได้

และขอเชิญชวนให้ญาติพี่น้องที่อยู่ในประเทศไทย
ช่วยแจ้งให้พี่น้องแรงงานที่ยังตัดสินใจอยู่ในอิสราเอล
พิจารณาเปลี่ยนใจ กลับประเทศไทยโดยเร็วที่สุดครับอืม
โดยผู้ที่ประสงค์จะเดินทางกลับสามารถแจ้งสถานทูต
หรือเดินทางมายังศูนย์พักพิงได้ทันที
หรือโทรติดต่อได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้

จะมีหลายเลขซะหน่อยนะคุณผู้ชม

นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง

ขอให้แรงงานไทยตัดสินใจเดินทางกลับประเทศ
เนื่องจากเป็นห่วงในความปลอดภัย
หลังจากอิสราเอลยกระดับการโจมตีฮามาสรุนแรงขึ้น

พี่น้องกลับบ้านเราเถอะครับ
ประเทศเราปลอดภัยที่สุดครับ
รวมถึงทวิตข้อความเป็นภาษาอีสานว่า
เมื่อบ้านเฮาเถาะพี่น้อง

ประเทศเฮาปลอดภัยกว่าอยู่พุ่นหลายเด้อครับ

ความหมายเดียวกันก็คือขอร้องให้แรงงานไทย

อยากให้กลับมาโดยเร็วที่สุดด้วย
บางคนที่ยังติดขัดปัญหาต่าง นะครับ

แต่เบื้องต้นต้องการให้คนไทย
กลับออกมาก่อนเนื่องจากสถานการณ์

คุณผู้ชมครับยอดคนไทยที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ในอิสราเอลข้อมูลนะวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
นะครับสามสิบสองศพเอาทำไมลดลงอะ ลดลงหนึ่งศพหายไปไหนอะ นะครับ อืม
คือได้รับการยืนยันว่าอีกหนึ่งคนนั้นที่ยังมีชีวิตอยู่ เป็นคนที่ถูกควบคุมตัวครับ
ก็ทำให้จำนวนคนที่ถูกจับกลุ่มเนี่ยนะครับก็เป็นสิบเก้าคนเพิ่มขึ้นหนึ่งคน
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บสิบเก้าคนนะครับเพิ่มขึ้นหนึ่งคน
สถานทูตไทยตอนนี้นะครับได้ช่วยเหลือพาคนไทยกลับมาแล้วนะครับ
คน คุณผู้ชมครับผมมีเรื่องสองเรื่องที่อยากจะพูดคุยกับคุณผู้ชม ครับ
เรื่องของสถานการณ์ นะครับการเตือนลักษณะนี้ผมย้ำ ว่า มันเป็นการเตือนที่ ไม่ธรรมดา
เราไม่ค่อยได้เห็นด้วย แล้วที่อยากจะให้แรงงานไทยตกใจ
ผมไม่ได้บอกว่าโอ้โหขอให้ท่านมาตกใจแตกตื่นแต่ขอให้พิจารณาเถอะครับ ครับ
แล้วก็เรียกร้องถึงรัฐบาลคนที่เขายังไม่กลับเนี่ย
ผมเคยโพสต์ข้อความของ ท่านนายก แล้วก็ สื่อสารออกไป
ได้รับการตอบกลับมาบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องสัญญาไงเขามีปัญหาเรื่องหนี้ไง
ที่ท่านนายกบอกเมื่อกี้ว่ามีปัญหาอะไรให้บอกอะดอม
ส่วนใหญ่ก็สัญญาห้าปีสามเดือน บางคนไปได้ยังไม่ถึงปีเนี่ย อ่า
หรือบางคนที่ต้องเสียเงินกู้หนี้ยืมสินไปเพื่อเดินทางไปอิสราเอล
เขาก็อาจจะร้อนใจกลัวว่ากลับมาแล้วอ้าวแล้วหนี้ทำยังไงอะ
ลูกเมียทำไงอะนี่แหละครับคุณผู้ชมถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นไปได้ ครับ
เดี๋ยวเปิดทำการมา กระทรวงการต่างประเทศออกแถลงการด้วยดีไหมครับ
ถ้าท่านทำได้และทำทันบอกเลยว่าในกรณีที่มีสัญญาอยู่
ท่านจะช่วยเหลือแรงงานยังไง ในกรณีของหนี้ท่านจะช่วยเหลือแรงงานยังไง ครับ
ผมว่าจะเป็นส่วนช่วยในการให้แรงงานไทยตัดสินใจได้ดีและเร็วยิ่งขึ้น

ถ้าฟังประกาศจากท่านนายกแล้วจากกระทรวงการต่างประเทศ
จากเราสองคนยังยังตัดสินใจไม่ได้ยังไม่อยากกลับไทยเลย
ลองฟังคนในครอบครัวดีไหม
เพราะว่าท่านมธหนึ่งครับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการด่วนเลยนะพี่เบิร์ดคุณผู้ชมฮะ ครับ
สั่งการผ่านกลุ่มไลน์ครับให้ผู้บริหารกระทรวง
รวมไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศเนี่ย
ให้เร่งดำเนินการประชาสัมพันธ์ไปยังครอบครัว
คุณพ่อคุณแม่ลูกภรรยาไปให้หมดเลยฮะ
ให้ช่วยกันกระจายข่าวแล้วก็นำสารนี้
ส่งข้อความไปไปยังญาติของคุณที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอล
เพราะรัฐบาลมีความเป็นห่วงพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกคนครับ
และต้องการให้ทุกคนมีความปลอดภัย
หากมีปฏิบัติการกวาดล้างในอิสราเอล
อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บและสูญเสียชีวิตได้
ดังนั้นรัฐบาลจึงขอวิงวอนให้พี่น้องแรงงานตัดสินใจกลับมาเมืองไทยก่อน อืม
หลังจาก ท่านมทหนึ่งครับท่านอนุทินเนี่ยสั่งการผ่านไลน์กลุ่มไม่นานนัก
ปลัดกระทรวงมหาดไทยอย่างนายสุทธิพงษ์จุลเจริญก็ออก หนังสือ ด่วนที่สุด อะพี่พี่เก่งว่าไง

ออกหนังสือถึงผู้ว่าทุกจังหวัดพี่เบิร์ต ให้ระดมสรรพกำลังประชาสัมพันธ์ไปเลย ครับ ครับ
ผ่านสื่อทุกรูปแบบเลยมีอะไรเสียงตามสายได้ก็ทำ
หรือว่าสื่อออนไลน์ในพื้นที่ก็ทำเลยฮะแล้วลงพื้นที่ไปด้วยนะ
ไปพบครอบครัวคนไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอล
จะได้ช่วยกันวิงวอนให้คนในครอบครัวของท่านเนี่ยกลับมาประเทศไทยให้เร็วที่สุดเลย

โดยรัฐบาลจะอำนวยความสะดวกเรื่องการเดินทางครับ
และจะออกมาตรการช่วยเหลืออื่นๆตามมา
โดยครอบครัวและญาติของผู้ใช้แรงงานสามารถจะใช้ช่องทางศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ
หรือศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเพื่อประสานงานในการกลับประเทศได้ครับ
ทีนี้มาดูแต่ละเที่ยวบินที่พาคนไทยกลับมา
คุณผู้ชมอย่างเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
ก็นำคนไทยหนึ่งร้อยแปดสิบคนกลับมาจากอิสราเอล
มาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองตอนเที่ยงคืนสี่สิบนาที
นี่ครับคุณผู้ชมตอนเดินออกมาก็มี ญาติญาติญาติญาติก็มารอรับกัน
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างก็มาแจ้งสิทธิประโยชน์
ที่แรงงานจะได้รับจากผลกระทบของภัยสงครามครั้งนี้ครับ
ทีนี้ก็ได้คุยกับแรงงานคนหนึ่งเป็นชาวน่านชาวจังหวัดน่าน
เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไปทำงานเกษตรที่อิสราเอลทำได้แค่เจ็ดเดือนเองแน่นอน

ครับ กระทั่งก็มีเหตุสู้รบเกิดขึ้นแล้วนับวันเนี่ยยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อย อื
เขาเลยตัดสินใจเนี่ยคุณผู้ชมอยากจะให้แรงงานไทยที่ดูข่าวอยู่
ให้คิดแบบพี่คนนี้คือไม่ต้องรอให้ครบสัญญา
แค่เจ็ดเดือนเขาก็ประเมินสถานการณ์ได้แล้วว่า เอาชีวิตกลับมาก่อนดีกว่า เอาชีวิตกลับมาก่อน
เพราะสถานการณ์มีแต่จะแย่ลงแย่ลงครับฟังเขาหน่อยฮะ สถานการณ์ตั้งแต่วันนั้นมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับ ครับผมจนเราไม่ค่อยแน่ใจเราก็ขอกลับมาก่อนครับ
ทำงานอะไรอยู่นู่น เราไปเกษตรครับ ครับผม คนจังหวัดน่านครับ เกษตร เป็นคนจังหวัดไหนครับ จัง

ขึ้นทุกวันนะดอม นี่จาก ปากของคนที่อยู่ในพื้นที่เลยอะเขายังบอกเองเลยว่า
ไม่ดีแล้ว อยู่ต่อไม่ได้แล้วกลับไทยดีกว่านี่แหละฮะครับ
เมื่อตีสี่ที่ผ่านมานะครับ คืออันนี้ยังไม่นับรวม
ไม่นับรวมสถานการณ์ที่เรามองไปข้างหน้า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ครับ
กองทัพอิสราเอลนะครับจะโจมตีกลุ่มฮามาส
โจมตีฉนวนกาซ่ารุนแรงขึ้น แล้วถ้าปฏิกิริยาของชาติมุสลิม แล้วอย่าลืมเออ
เขาประกาศที่จะนะครับคว่ำบาตรหรือว่าเขาหนุน ฮามาสขึ้นมาล่ะ
โดยเขาอ้างเรื่องของมนุษยธรรมเรื่องของการโจมตีแบบนี้
นั่นยังไม่นับรวม ปัจจัยนี้นะ ฉะนั้นอยากให้นับรวมปัจจัยนี้เข้าไปด้วยในการตัดสินใจครับ อืม
และอย่าลืมนะคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ย กองกำลังป้องกันตนเองของอิสราเอล
ก็ปูพรมโจมตีกาซ่าทั้งอากาศ ทั้งภาคพื้นดิน ทั้งทางเรือแล้ว
คือมาหมดทุกทางแล้วแล้ว เนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอล
ยังบอกเองเลยว่าตอนนี้ อยู่ในขั้นที่สองแล้วในการปูพรมเพื่อกวาดล้างฮามาสในฉนวนกาซา
แล้วเขาบอกว่าจะกินระยะเวลายาวนานด้วย
เขาประกาศกร้าวขึ้นเรื่อยๆนะ เนทันยาฮูนะนะครับคุณผู้ชมครับ ครับ